สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ โอ้
วันนี้ดูตำแหน่งแปลกไหม ตำแหน่งแปลกๆผมนั่งตรงนี้
ผมรู้สึกผมไม่ชินตัวเองเลย พี่หล่อนะไม่
ต้องนั่งแทนน้องสุธิรักพี่แล้วพี่ก็ต้องแถลงด้วยค่ะ

โอเคก็ขอแถลงการนะครับคุณมดดำได้ลูกชายนะครับ สอง

นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาดำเนินรายการไม่ได้

น่าจะสักอาทิตย์กว่าเลยล่ะ

ตลอดที่ผ่านมาตรวจทุกวันตรวจทั้งวันปรากฏไม่ขึ้น

ขอหยุดงานยาวเลยเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า

คือเจ็ดวันแล้วก็ต้องอีกสามอาทิตย์หน้าได้เจอไหม

ต่อไปไม่มีคนด่าอีผีแล้วสิเสียใจ

แต่คุณแม่ดูมีความมั่นใจว่าอาทิตย์หน้าเจอกันนะ

เสียงนั้นคือคือธรรมดาเสียงแหบอยู่แล้วนะ

คือเสียงแบบแทบฟังแบบพล่าไปเลยอะ
คือแบบเสียงเป็นเป็นแบบเสียงเป็นเป็นเสียงแบบ

แต่ต่อไปนี้พี่มดดำก็จะไม่หน่อยอีกแล้วนะว่าแบบ
นางก็บอกติดติดไปติดติดติดนะสมใจอยาก อืมสมใจนึกนะอืมไม่รับไม่รับ ไม่รับหรออาจจะนอนพักอาจจะนอนพักหรือเปล่า หาหมออยู่หรือเปล่า
เพราะนางบอกนางจะไปหาหมอแล้วนางก็มียากินนะฟาวินะ
โอเคนางไม่รับนางน่าจะดูอยู่แล้วนางคงไม่อยากรับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย นั่นกันโทรมาอีกทีแล้วกัน หายไว
สรุป เราถอดหน้ากากกันได้หรือยัง
ก็นี่ไงแต่น่าจะยังไม่ได้ป่ะ

แต่ว่าอาจารย์ชัดชาติผู้ว่ากรทม.
จะให้กรุงเทพนำร่องในเรื่องของการถอดหน้ากากในพื้นที่โล่งแจ้ง
เรื่องนี้ตกลงจะถอดไม่ถอดอะไรยังไงอะ
สรุปให้ฟังเอาเรื่องของการเฝ้าระวังก่อนละกัน
เขาบอกว่าสถานการณ์โควิดของไทยตอนนี้เนี่ย

จะเห็นว่าตัวเลขมันเริ่มลดลง
แต่มันก็เป็นการรายงานตัวเลขแบบ
รายเจ็ดวันเฉลี่ยเจ็ดวัน
ไม่ได้เป็นแบบว่ารายวันต่อวันวันต่อวันแล้วอะนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าเราก็พยายามผ่อนคลายมาตรการให้มากที่สุด
เพื่อให้คนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้มากที่สุด
จัดกิจกรรมกิจการอะไรได้มากที่สุด
อย่างล่าสุดแล้ววันนี้
ตามปกติได้มากที่สุดแหละ คือนายกก็เลยออกมาบอกเหมือนกันว่า ตอนเนี้ยจัดกิจการจัดอะไร
ก็ได้ก็พยายามผ่อนคลายให้มากที่สุดแต่ขอย้ำว่าทุกคนหนึ่ง
ต้องเฝ้าระวังต้องปฏิบัติตามมาตรการ โควิด free setting
เคร่งครัดแล้วก็ต้องคอยเฝ้าระวังด้วย
บอกว่า กรณีที่คุณชัชชาติผู้ว่ากทมเนี่ยจะเสนอที่ประชุมสบคให้พิจารณาผ่อนคลายการถอดหน้ากาก แล้วก็เพิ่มระยะเวลาการเปิดสถานบันเทิง จากตอนนี้เปิดถึงเที่ยงคืนจะให้เพิ่มเป็นถึงตีสอง
อืมเรื่องนี้เขาบอกว่าก็อย่างที่บอกไปว่านายกเนี่ยเขาเคยออกมาพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เป็นนโยบายของนายกอยู่แล้วนะว่าจะผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดแต่ไอ้เรื่องการผ่อนคลายเรื่องเปิดสถานบันเทิงผับบาร์ถึงตีสองเนี่ย
รอก่อนขอรอดูตัวเลขผู้ติดเชื้อในรอบสิบวันก่อนเขาจะรอดูในรอบทุกๆสิบวันเพื่อประเมินแล้วก็พิจารณา
ถ้าในรอบสิบวันตัวเลขมันเป็นไปตามนโยบายเป็นไปในความน่าพอใจก็อาจจะมีการเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สีเขียวเลย
คือสถานบริการทั้งหมดคือเปิดได้ตามปกติเหมือนเดิมหมดเลยแต่ต้องรอดูผลว่าไอ้สิบวันนี้
ผลประกอบการคือเรื่องของตัวเลขเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนการถอดหน้ากากอนามัยภูเก็ตกับกรุงเทพเป็นสองจังหวัดที่ทำเรื่องขอบอกว่า
อยากจะนำร่องเริ่มจากการถอดหน้ากากอนามัยในพื้นที่โล่งแจ้ง เรื่องนี้เขาบอกว่าตามที่นายกและรัฐบาลกำหนด
คือต้องเลือกว่าเราจะให้ประชาชนได้ประกอบอาชีพอย่างเต็มรูปแบบ หรือเราจะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายซ้ำสอง
อันนี้ต้องดูว่าเราจะเลือกทางไหนหรือเราจะสามารถหารือเรื่องไหน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องรอคำสั่งจากสบคชุดใหญ่เท่านั้นใครจะมาเสนอใครจะมาสั่งให้ถอดเองเนี่ย
ไม่ได้นะ สรุปก็คือรอไปค่ะ รอสบคไปนะคะ อืม ครับ
เขาบอกว่ารอดูสิบวันนี้ไงรอดูสิบวันนี้
มันแน่นอนว่าคนที่ไปเนี่ยก็ต้องถอดแล้วก็ดื่ม

หรือแม้กระทั่งอย่างอามอบนวดเองอย่างนี้

เออก็คือเหมือนกับเวลาที่นวดอะนวด
เวลาที่นวดเนี่ยมันก็ต้องก็ต้องถอดหน้ากาก
อะไรอย่างเงี้ย เออหรือเขาใส่หน้ากากได้ไหมล่ะ มันก็คงจะไม่ได้ แต่มีคนถาม ไม่รู้ไง
ตกลงพี่หนุ่มไปสำรวจมายังครับ ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป ฮะ พี่จะไปเหรอคะ
จะไปเหรอคืออยากไปสำรวจเหมือนกันอยากไปรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
อยากไปดูเฉยเฉยอ๋อนั่นแหละอย่ามาเล่าสู่กันฟังอู๋น่ะ
ข้างในมันเป็นยังไงเนาะไม่เคย ไม่รู้เลยเขาให้ผู้หญิงเข้า
จริงนะคือเอาพูดตรงนะอย่างอย่างสมมุติถ้าเกิดว่าตอนเนี้ย
เราเราเองเนี่ยไป ถอดหน้ากากใช่ไหมสมมุตินะสมมุติอย่างเงี้ยแล้วมดดำเป็นอย่างเงี้ย
อืม อ่า แล้วบังเอิญว่านางมาวันนี้ แล้วนางแบบตรวจที่นางบอกตรวจไม่ขึ้นตอนแรก
ใช่ ตัวเด็กที่เคสแล้วไม่ขึ้นแล้วนางมานั่ง แล้วทำไงอะ เออก็เนี่ย
อย่างเงี้ยเท่ากับว่าวันวันศุกร์ที่นางบ่นน่ะ แต่ว่าอันนั้นยังเนาะเพราะว่ามันเอา อืม
เพราะว่าวันนั้นนางบอกนางตรวจเป็นสิบเป็นยี่สิบอันพี่มดก็บอกตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น
ยังไงก็ไม่ขึ้นแต่มาขึ้นวันวันไหนวันนี้ใช่เหรอคะ ขึ้นวันนี้จันทร์
เมื่อเช้ายังไม่ขึ้นเลยอ่าเมื่อเช้าก็ไม่ขึ้น คือมินว่าน่าจะต้องดูว่ามีอาการไหม
คือเท่าที่จำได้คือมันจะแพร่ได้ก็ต่อเมื่อแบบมีอาการถ้าสมมติว่ามันยังไม่มีอาการเนี่ย
โอกาสแพร่ก็อาจจะน้อยกว่า อืม อ่าฮะใช่ครับเนี่ยแล้วก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือแต่ที่แน่คือถ้าเกิดมานั่งวันนี้ แล้วบังเอิญว่ามันคือเชื้อสามารถกระจายได้แล้ว
แต่ตรวจไม่ขึ้นใช่เราก็ ตรงนี้ในนี้ก็แล้วข่าวใส่ไข่ใครจะมาอ่าน เรียบร้อย
ใครจะมาถ่าย ต้องอันเชิญพี่อุ๋ย เอาจริงนะหรือแม้กระทั่ง
สมมุติแล้ววันนี้มาแล้วใส่หน้ากากอนามัยมานั่งตรงเนี้ย
ใช่เพราะว่าก็ต้องกักตัวตามมาตรการดูอาการอยู่ดีใช่ค่ะ
คุณแม่ดูแลตัวเองค่ะ หายไวนะคะเนี่ยบอกให้พี่มดดำหายไว
มีแต่คนเป็นห่วงนะ เห็นคนเข้าไป
เป็นห่วงเป็นใยนางเต็มเลย ดีอะค่ะ คนเป็นห่วงเป็นใย แต่ไม่ต้องห่วงหรอก
นางตายยาก นะนางทรมานต้องทรมาน เจ็ดวัน ด้วยเหรอ ทำไมล่ะ เอาหายเร็ว
โอ้โหเสียงอย่างนั้นเลย อีหนุ่มอีหนุ่มไม่มีกูจะเป็นแล้วโควิด แปลว่าต้องเจ็บคอแน่เลยอะ
เอ้าไปดูอีกเรื่องเรื่องของคุณแอนนา ค่ะ

ก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบก็ดีนะแกก็เป็นคนที่ออกมาขับเคลื่อนเรื่องราวของคุณแตงโม
ช่วงหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีประเด็นถาโถมเข้ามานะฮะ
จนกระทั่งมาถึงเรื่องของหวยทิพย์หวยทิพย์นี่คืออะไร
หวยทิพย์ก็คือคุณน็อตกองสลากเนี่ยของกองสลากพลัสเขาได้มีการไปแจ้งความนะฮะบุก
คนที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับทางโชคดีสลากเนี่ยนะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
นะฮะก็คือเหมือนกับว่าเข้าไปซื้อในนั้นแล้วปรากฏว่าหวยเนี่ยมีการไปสแกนมา
แล้วตัวจริงมันไม่มี อันนี้ที่น็อต ก็ไปแจ้งคุณน็อตไปแจ้งความนะ อื ม ค่ะ
เสร็จตำรวจเนี่ยก็ออกหมายจับสามคนด้วยกันนะครับหนึ่งในสามก็คือคุณแอนนา
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณแอนนาเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะครับล่าสุดกลับมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ก็เจ้าที่ตำรวจสนทองหล่อนะครับก็เข้าไปรับตัวนะฮะคุณแอนนาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
เพื่อไปสอบปากคำไปสอบสวนที่สนทองหล่อต่อมาครับแอนนาเนี่ยก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยระบุว่า
สิทธิของผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีอยู่จริง โดยตมถ่ายรูปถ่ายคลิปตั้งแต่นาทีแรกที่ลงเครื่อง
เนี่ยนะครับ คือทางด้านทนายอาคมคงสวัสดิ์นะทนายความของแอนนาก็เปิดเผยว่า
ตั้งแต่ช่วงเช้ายังไม่มีใครได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณแอนนาเลยนะครับ
แล้วก็แน่นอนครับว่าเดี๋ยวคงต้องเข้าไปรอฟังรายละเอียดกับทางเจ้าหน้าที่ซะก่อน
ซึ่งตนเองเนี่ยได้มีการเตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินประกันตัวไว้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่ง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาททำไมถึงเตรียมราคานี้

โดนไปก่อนหน้านี้คือคือสามคนนี้ฮะ

หนึ่งในนั้นก็คือทางคุณเรนา
อีกคนนึงผมจำชื่อไม่ได้นะครับ
ล่าสุดนะฮะแอนนาเนี่ยก็กล่าวว่าเดินทางมารับทราบข้อเก่าหา
แล้วก็ทำเรื่องประกันตัวจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพร้อมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ซึ่งเริ่มรับงานเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยตัวเองนั้นมีหน้าที่ลงรูปประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์
แต่ที่มีชื่อของตัวเองปรากฏเป็นหนึ่งในผู้บริหาร
เป็นเพียงการชักชวนให้เป็นหนึ่งในสามของผู้ร่วมจดทะเบียนเท่านั้น
ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่เคยได้รับการปันผลกำไรใดทั้งสิ้น
ขณะเดียวกันครับทนายเดชาหรือทนายจุ๊กกลูนะฮะ
ที่หลังนี่ทัวร์ทัวร์ก็ไปจอดอยู่ที่บ้านเยอะเยอะนะ ค่ะ
ก็มีการไลฟ์นะฮะผ่านเฟซบุ๊คเพื่อให้ความเห็นทางกฎหมาย
เกี่ยวกับประเด็นที่แอนนาถูกเจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ไปถ่ายภาพแล้วก็คลิปขณะเข้าไปควบคุมตัว
คือจะบอกว่าคดีแอนนาเนี่ยนะฮะเป็นการประจานหรือเปล่า
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราเจ็ดทับหนึ่ง
ซึ่งระบุสิทธิของผู้ต้องหาไว้ชัดเจนรวมไปถึงมาตราแปดสิบสามวรรคท้าย
การจับกลุ่มต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมและต้องไม่มีการประจาน
ส่วนมาตราแปดสิบสี่เมื่อจับแล้วเนี่ยนะฮะ ต้องเอาตัวเนี่ย
ไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนทันที รัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคส
ดังนั้นจึงปฏิบัติต่อผู้ต้องหาเหมือนผู้กระทำความผิดไม่ได้
นี่คือทนายจุ๊กรูบอกมาแบบนี้

แต่อันนี้คือเป็นเหมือนกับกฎหมายที่เขาใช้กันมา

แต่ว่าทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าข้อยกเว้นนั้น
ถ้ามันเป็นไปเพื่อประโยชน์ของสังคม

ถ้ามันเป็นไปด้วยเจตนาคือใช้งานส่วนบุคคล

อันนี้คือมันไม่ใช่บังเอิญถ่ายติด

แล้วเอามาลงอันนี้มันคือเจตนาคุณเนี่ย

อืม ครับนะฮะ

คนบอกพี่หนุ่มดูจริงจังเพราะนั่งตรงกลาง

เขาบอกศรีสุวรรณเนี่ยมันงุ่นอย่างนี้

ดูจริงจังมากเลยอะ

คุยเล่นได้คุยแบบคุยแบบเป็น

ได้มีการบอกให้ทางทนายอนัญชัยชัยเดช

เห็นไหมฮะนาแก่เห็นไหมท่านใส่เสื้อนาแก่เห็นไหม
วีรบุรุษนาแกไง เนี่ยนะฮะ คือจากกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ ใช่ฉายาแก
สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยมอบอำนาจครับให้กับทางทนายอนันต์ชัยชัยเดช
ของคุณศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยนะฮะ

ท่านก็มองว่าไปร้องนู่นร้องนี่ไม่เห็นจะมีสาระอะไรเลย

ส่วนทางฝั่งของทนายอนัญชัย

บอกว่าการที่ไปร้องคนอื่นโดยที่มีเอกสารไม่กี่แผ่น
มันอาจจะไปกระทบกระเทือนกับบุคคลท่านนั้นได้
เพราะว่าบุคคลท่านนั้นเนี่ยเหมือนกับพอถูกร้องไปแล้วเนี่ย
มันก็กลายเป็นว่าคนเหล่านั้นเขามีมณฑินไปทันที
บางครั้งอะพอสื่อออกไปแล้วในโซเชียลออกไปแล้วเนี่ย
คนอาจจะไม่ได้เข้าใจบุคคลท่านนั้นก็ได้

เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นจะมีความอะไรที่ต้องมีสมาคมอันนี้

พี่ศรีนี่ผู้มีแสงในตัวนะ
เพราะว่าเคยเขาเคยมาออกรายการ

เนี่ยพี่ศรีมีคนบอกพี่ศรีหิวแสงจริงไหม
ก็บอกไม่จริงผมไม่มีแสงในตัวอยู่แล้ว
แสงอะไร อ่าผมก็ถามพี่ศรีเป็นกระสือ
ถึงได้มีกระแสในตัวมีแสงในตัว
หนูถามพี่หนุ่มคำเดียวที่ถามเนี่ยสงสัยจริงหรืออะไร
กวนตีน ไม่หรอกก็สถานไปอย่างนั้นแหละ

ก็คือคือพี่ศรีแกตอบมาแบบเนี้ย

ก็บอกว่าไม่ไม่หิวว่าผมมีแสงในตัว

คือพี่ศรีจะเป็นเป็นอะไรเป็นพระอาทิตย์เหรอก็ไม่ใช่

ก็ไม่รู้จะถามก็ถามเออพี่พี่ศรีไม่กระสือเหรอ

ก็เลยกลายเป็นเรียกว่าพี่ศรีผู้มีแสงในตัว
แต่ครั้งนี้ริบหรี่เลย
ลิบหรี่เลยนะฮะเพราะว่าทนายอนัญชัยแกไปร้องเนี่ยนะฮะ

เปิดเผยถึงกรณีนี้ทันทีบอกว่าไม่มีอะไรน่ากังวลเลย
เป็นเรื่องปกติที่พลตรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
หรือว่าทนายอนัญชัยเนี่ยคิดอยากจะทำก็สามารถทำได้

ซึ่งตนเองไม่ทราบนะครับว่าจะใช้เหตุผลอะไรมายุบสมาคม
แต่ถ้าดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่ง
กรณีที่ในทะเบียนสมาคมเนี่ยจะคัดชื่อออกได้
จะต้องมีความผิดอยู่สองประการนะถึงคัดได้
คือหนึ่ง ดำเนินกิจการหรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดผลกระทบด้านความมั่นคงของชาติ
และสองดำเนินกิจการหรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
ซึ่งตนเองคิดว่าเขาก็คงจะหาข้อมูลหลักฐาน
ที่เคยไปยื่นตรวจสอบเรื่องต่างมากล่าวอ้าง
และสิ่งสำคัญอยู่ในรัฐธรรมนูญที่กำหนดยืนยันหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
บอกว่าไม่มีทางยุบสมาคมของตนได้
ส่วนในอนาคตผลตรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
จะเจอการตอบกลับอย่างแน่นอน
ไม่ได้ท้าทายแต่คนอย่างศรีสุวรรณไม่ยอมใครอยู่แล้ว

ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านอ่านอ่านน้ำเสียงมันอย่างนั้นหรือเปล่า

แต่ทุกครั้งที่คุณศรีสุวรรณออกมาพูดเขาดูมีความมั่นใจทุกครั้งนะคะ
เขาไม่เคยไม่มั่นใจเลยในทุกครั้งที่พูดอะไรออกมา

คือเขาก็ทำการบ้านหาข้อมูลมาดีแหละเขาก็เลยมั่นใจ
แต่ว่าทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ดูมั่นใจอยู่เหมือนกันนะ
แต่ว่าธรรมดาแล้วเนี่ยเวลาเวลาที่ผมทำรายการเวลาเชิญมา

ทางฝั่งของท่านเสรีพิสุทธิ์มาผมขอโฟนอินท่านศรีสุวรรณ
ไม่นะ ไม่ใช่ไม่ว่างท่านบอกเลยท่านไม่โฟน ท่านบอกเลย ไม่ว่าง ทำไมพี่ อุ้ย ทำไม
พี่ศรีบอกเลยบอกไม่บอกแกก็บอกว่าแหมมันหนุ่มมันไม่ได้หรอก
หนุ่มก็ต้องเข้าใจว่ามันมีกรณีกันอยู่
ผมก็ไม่อยากไปไปแบบพูดแบบไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกัน

อ๋อไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่มอะไรอย่างนี้

งั้นก็ให้รอให้พี่ศรีมาแล้วก็พี่หนุ่มก็โฟนอิน

แล้วเขานี่ไงเขาเพิ่งคลอดไปใช่ไหมคะใช่ลูก

เพราะวันนี้ ให้พี่ศรีมาพูดเองไปเป็นเรื่องของแกผมไม่ทราบ

แต่ว่ามาถอดถอนของแกไม่ได้หรอกอืม

หนุมานบ้างเป็นยักษ์เป็นรามเกียรติ์ไง นี่นี่นี่ แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดเรา แต่ ชุดผ้าไหมอะ

ดู ดูยืนชี้ เปิด

นางบอกว่านางนางแต่งขึ้นมา
ไว้ทำไม ไม่ สนิทนะเนี่ย

ถามไง คือสารแนอยากรู้ไงแกก็บอกว่าเห็นแบบพระเอกเขาไว้กัน
เขาไว้หนวดก็มันดูเข้มมันดูเท่แกก็เลยอยากจะไว้บ้าง อืมจริงๆเขาเป็นคนสนุกอยู่นะ พี่หนุ่มทำเสียงดูไม่ เห็นด้วย อะไรนะ อ๋อ อ่า พี่หนุ่ม เคยไหมแบบ พี่หนุ่มถามจริงเวลาพี่หนุ่มโทรหา โทรหาแหล่งข่าวหรือโทรหาใครเนี่ยมีคนกล้าไม่รับโทรศัพท์พี่ไหม ไหนดูดิต้องต้อง แม่แต่หนวด

ดูผิดไม่ได้นะไอ้หนวดนะ
มีความแบบว่าถ้าเป็นเล่นแบบบทโหดก็น่ากลัวอยู่นะ
ได้อยู่นะเออ

นี่นะพี่ศรีสุวรรณจัญญาผู้มีแสงในตัว
พี่หนุ่มถามว่าพี่หนุ่มโทรหาแหล่งข่าวหรือโทรหาใครสักคนเนี่ย
จะคุยเรื่องข่าวนะคะมีคนไม่รับ

แล้วพี่เป็นไงคือหยุดแค่นั้นหรือว่าพยายามโทรต่อ
ไม่ก็หยุดคือคือเขาคือเขาไม่อยากโฟนก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้ว

คือถ้าเกิดว่าเขาอยากจะมาหรืออยากจะโฟนก็โฟน

เพราะบางคนก็อึดอัด
บางคนก็รู้สึกว่าแบบไม่รู้จะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าบางทีโฟนมาแล้วมันจะยิ่งจากที่ดี

อืมก็เป็นสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิ์ของเขา
เป็นสิทธิ์ของเขาเราไปบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้ว

แต่ว่าเราต้องรับกันทุกคนนะคะ
เรื่องของสินค้าราคาแพง
คือทุกคนบ่นกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วเนาะ
ของแพงมากน้ำมันแพงมากอะไรก็ขึ้นขึ้นไปหมด
เขาก็เลยมาดูกันว่าแล้วตอนนี้เงินเฟ้อ

เงินเฟ้อเขาบอกว่าเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมอะค่ะ

สาม ปี สิบสาม ปี ฮะสิบสามปี
คือถามว่าแล้วเงินเฟ้อมันสำคัญกับชีวิตประจำวันเรามากไหม
สำคัญมากเพราะว่าค่าเงินมันมีผลเรื่องของค่าเงิน
เงินเก็บที่สมมุติว่าสิบปีที่แล้วเก็บสามพันอะ
ปีนี้สามพันไม่พอแล้วเพราะมันต้องบวกเงินเฟ้อไปอีก
เงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้วก็คือเป็นสถิติสูงสุดในรอบสิบสามปีค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์
ส่วนเดือนเมษายนเนี่ย สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์
สาเหตุเงินเฟ้อก็แน่นอนพลังงานสูงนะคะ
สินค้าพวกพลังงานน้ำมันต่างเนี่ย
ราคามันพุ่งสูงขึ้นในตลาดโลกมันก็เฟ้อตามกันไปทั้งโลก
ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเขาบอกสูงขึ้น

ก๊าซหุงต้มสูงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อาหารสูงขึ้น หกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์
เนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่ขึ้นหมดทุกอย่างผักเผือกอะไรก็ขึ้น
พฤษภาคมเขาบอกว่าทั้งเดือนเนี่ยมีการปรับราคาสินค้าในบ้านเรา

รายการเกือบสามร้อยรายการในเดือนเดียวนะคะ
ส่วนเรื่องของใช้ส่วนบุคคลแชมพูยาสีฟันก็ขึ้นหมดเหมือนกัน
คนก็เลยถามว่าโอ้โหถ้าพฤษภายังเฟ้อขนาดนี้
แล้วมิถุนาเดือนนี้เนี่ยจะเฟ้อหนักกว่าเดิมไหม
เขาบอกว่าเฟ้อกว่าแน่นอนสูงกว่าพฤษภาคมแน่
เพราะน้ำมันไม่มีทีท่าว่าจะลง

แนวโน้มเงินเฟ้อไตรมาส สอง สาม สี่ สูงกว่า สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ

มันน่าจะลดลงเพราะว่าฐานเงินเฟ้อปีก่อนมันสูงมาก
ถ้าสรุปเอาทั้งปีนี้คิดว่าเงินเฟ้อน่าจะอยู่ที่ประมาณ
เพราะฉะนั้นอาจต้องมีการคำนวณเรื่องของการเก็บเงินการลงทุนอะไรต่างกันใหม่
เพราะมันต้องบวกอัตราเงินเฟ้อนี้เข้าไปด้วยนะคะ
เรื่องต้นเขาบอกว่าถ้าดูเปรียบเทียบทั่วโลกจริงแล้วอัตราเงินเฟ้อเรทเท่านี้
เขาบอกของไทยมันยังต่ำกว่าของทั่วโลกเรายังอยู่ในบัญชีอันดับห้า
แต่เขาบอกว่าถ้ามีการประเมินใหม่ทั้งหมดเนี่ยบางทีเราอาจจะหลุดแล้วก็ได้เพราะว่ามันไม่ต่ำแล้ว
แล้วมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นอีก
ใช่งั้นต่อเลยที่พรุ่งนี้ดีเซลขึ้นใช่ไหมคะ

วันก่อนพี่พี่โดนไปสามสามพันกว่าบาทถังสามพันหนึ่งร้อยสิบบาท

ใช่เคยเติมอยู่ประมาณพันแปดพันเก้า

อันนี้เป็นสาวกแบบสาวแวนมอเตอร์ไซค์นะคะ

ใช่เมื่อก่อนเติมร้อยบาทคือเต็มถังโลกขับไปนู่นสามรอบรอบเมืองทองรอบนนทบุรีค่ะ
เดี๋ยวนี้ร้อยห้าสิบพี่ร้อยยี่สิบมอเตอร์ไซค์แบบคนที่ขับรถรับส่งอะเดือดร้อนกัน
เพราะว่าราคามันก็ขึ้นไม่ได้มันต้องเวลาจะขึ้นมันก็ต้องละตามกฎกติกาใช่ไหมคะ

น้ำมันไหนก็พูดเรื่องเงินแล้วพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นนะคะทุกคนค่ะ
อย่างที่บอกว่าน้ำมันดีเซลจะขึ้นเรื่อย

หนูเตรียมแล้วหนูเตรียมแล้วเนี่ยหนูท่องแล้วเนี่ย

พรุ่งนี้ดีเซลเป็น พรุ่งนี้ดีเซลขึ้นเป็น สามสิบสี่ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าคือตอนนี้มันอุดหนุนช่วยไม่ไหวแล้ว ตึงไม่ไหวแล้ว
ก็พยายามจะตรึงให้ได้มากที่สุดแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกพรุ่งนี้มันจะขึ้นมาอีกหนึ่งบาทนะคะ
จากที่ตอนนี้เป็น สามสิบสองจุดเก้าสี่ พรุ่งนี้เป็น สามสิบสามจุดเก้าสี่ แล้วก็ปรับตามตลาดโลก
แล้วเขาบอกด้วยว่ามีโอกาสว่าสัปดาห์หน้าจะขึ้นอีกบาทหนึ่งเป็น สามสิบสี่จุดเก้าสี่ ค่ะ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าแล้วกองทุนน้ำมันไปไหนช่วยอีกหน่อยไม่ได้เหรอ
ดูสถานะกองทุนน้ำมันตอนนี้นะคะสุทธิติดลบอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ล้านบาท
แต่ติดลบนะคะไม่ใช่เหลือเงินนะกองทุนน้ำมันติดลบอยู่
และยังต้องอุดหนุนดีเซลที่ลิตรละ แปดจุดแปดหนึ่ง บาทต่อลิตรด้วย
ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สกนชก็เลยบอกอะค่ะว่า
คือตอนนี้พอมันติดลบเยอะขนาดนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะอุดหนุนหรือว่าช่วยได้
เต็มที่ที่สุดคือตามมติคอรมอยี่สิบสองมีนาให้ช่วยดีเซลกึ่งหนึ่ง
กำหนดเพดานเอาไว้ไม่เกินสามสิบห้าบาทเท่ากับว่าณตอนนี้ เขาก็ยัง
เป็น สามสิบสามจุดเก้าสี่ อาทิตย์หน้าน่าจะขึ้นอีกบาทหนึ่งเป็น สามสิบสี่จุดเก้าสี่ เขายัง
ที่คิดว่าน่าจะช่วยได้ตอนนี้หารือกับกระทรวงการคลังอยู่คือหนึ่งกู้เงินจากสถาบันการเงิน สองหมื่น ล้าน
กำลังหารืออยู่ว่าคลังจะให้ใช้วิธีไหนจะกู้หรือจะใช้งบรัฐ
สมมุติว่าถ้าเกิดมันผลักดันทำให้ข้าวของแพงขึ้นไม่ว่าเป็นค่ากับข้าวค่าไข่ค่าพริกค่าอะไรอย่างเงี้ย
ขนส่งด้วยเนาะใช่แล้วตอนนี้คือนโยบายของการเพิ่มค่าแรงก็ยังไม่ขึ้น

ก็ก้มหน้ารับรับชะตากรรม
แล้วก็ตอนนี้แม่ค้าก็ต้องขอขึ้นห้าบาทหกบาทน้ำมันอีก

คือแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าก็พยายามเห็นใจลูกค้าแล้ว
แต่ว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็คือปิดร้านกันมาเยอะมากเลยนะเขาสู้ไม่ไหวอะ

พอพูดถึงเรื่องน้ำมันแล้วก็ต้องมาคู่กับการขับขี่ยวดยานพาหนะใช่ไหม

ล่าสุดค่ะต้องรอไปดูหนุ่มคนนี้เลยค่ะ

ภาพการขี่จักรยานโอ้โหหวาดเสียวมากเลยค่ะ
และหนุ่มคึกขนองรายนี้นะคะโดยการปล่อยมือจากแฮนด์รถค่ะ
และมีการนอนหงายหลังลาบไปกับเบาะพร้อมกับยกมือ

ในขณะที่ขับรถกำลังวิ่งไปด้วยความเร็ว
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบข้อมูล

ชายที่ปรากฏในคลิปนะคะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
สพพยุหาคีรีจังหวัดนคร จังหวัดนครสวรรค์นะคะ

นครสวรรค์ค่ะพยุหะคีรีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ทราบชื่อคุณชัดพุ่มเกษมค่ะ

ก็ปกติก็ขับแบบนี้แหละชอบชอบส่วนตัว

พลังใบหรือจะมาสู้พลังเม็ด

พี่ดูดมาแค่ขาเดียวใช่ไหม

ชาวโซเชียลนะคะแล้วก็คนที่ดูคลิปคิดว่า
ต้องมีอะไรซัมติ้งในกระแสเลือดหรือเปล่า

สารเสพติดในร่างกายไม่พบค่ะ

แปลว่าเป็น เป็นความชอบส่วนตัวในการ

หรือเป็นคนมีสัมมาคารวะ นี่เห็นไหมล่ะ

ขี่ดีโรคไม่จำนะฮะเนี่ยครับดูนะ
แต่จริงๆมีช็อตนึงที่เขาเกือบจะไปเสยท้ายรถบรรทุกด้วยนะ จริงๆเขาเกือบจะชนท้ายรถบรรทุกแล้วจนคนต้อง
ขอนอนหน่อยมันเมื่อยขอโยคะมันโย
คะ นี่ยูเทิร์นไหมคะยูเทิร์นไหม อยากรู้ตอนยูเทิร์นอ๋อกลับมาที่ที่จริง
ถ้าแน่จริงต้องยูเทิร์นต้องไม่ลุกขึ้นมาถ้าเก่งจริงอะ

ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ปื๊ดออกหน่อยนี่นะเห็นไหม ดู เสียงบีบแต่

หวาดเสียวนะ มีเสียงมี ถูก

เปิดมา แต่ทีนี้ก็อยากจะโชว์

แต่ต้องไม่มีคนคนมีอันตราย

คือเราต้องทำให้ได้เขาตั้งใจที่จะนอนครับ

อ่าใจมันรัก
แล้วที่เห็นผมเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เพลี้ยกินนะฮะ

หูพี่ชัด อ่า

อย่าหาว่าเพลี้ยกินผมนะไม่ได้นะ

แต่ตอนพี่ขี่จริงน่ะรถเต็มถนนเลยไม่อันตรายเหรอ
ถนนในหมู่บ้านกับถนนหลวงอะค่ะ

แต่เขาบอกว่าอ๋อผมเห็นคนหมอบขี่มาเยอะแล้ว

ก็ล่าสุดก็โดนคุณตำรวจนะคะก็แจ้งข้อหาฐาน

ไม่รู้เนาะต่อไปจะไม่ทำแล้ว

คือถ้าพี่อยากจะฝึกซ้อมด้วยความใจรักจริง
พี่ไปหาสนามที่แบบไม่มีรถไม่ใช่ถนนใหญ่
แล้วพี่อยากจะขี่วนสักกี่รอบก็ได้

เออใช่แหละหมวกกันน็อกไม่มีเลยค่ะ

ไม่ได้อยู่บ้านไอ้โบ๊ทมันเขาเป็นที่โรงจอดรถ
คือลงเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นที่เก็บรถของมอเตอร์ไซค์ที่โบ๊ทเขาทำไว้

ไม่ก็ก็ชอบก็เก็บไว้อะไรอย่างนี้

ไม่ได้ขี่แล้วเคยขี่แล้วนานมากแล้วก็แบบ

แหมโอเวอร์
พี่มันยืนทำอย่างนี้ไม่ได้

เรื่องเด็กอายุสิบสองที่ว่าปวดท้องแล้วไปนั่งรอ

เออเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้หน่อย

เอาค่ะ เอาอะไรก่อน

อันนี้ก่อนเลยเหรอ อ่าได้อะก็คือมีกรณีของเด็กคนหนึ่งนะฮะเป็นเด็กชายวัยสิบสองปีนะครับ น้องต้นน้ำ
น้องนี่ชื่อว่าน้องต้นน้ำนะฮะน้องต้นน้ำกิติศักดิ์คือน้องเนี่ยอยู่บุรีรำอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยน้องเนี่ยปวดท้องมากนะฮะน้องปวดท้องมากน้องก็บอกคุณพ่อคุณแม่
บอกเนี่ยหนูปวดท้องจังเลยมันปวดไม่ไหวแล้วแม่พ่ออะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็พาไปที่โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์นะฮะไปอยู่ที่นั่นประมาณน่าจะวันหนึ่ง
ก็ไปตรวจเสร็จปุ๊บก็รู้ว่ามีอาการแบบน่าจะมีเรื่องของไส้ติ่งก็เลยส่งต่อมาที่เนี่ยนะฮะทำตาม
ไทม์ไลน์น้องต้นน้ำมีอาการปวดท้องตลอดเวลาส่งไปที่หมอพุทธไทยสงฆ์เนี่ยตรวจพบว่าไส้ติ่งอักเสบนะครับ
หลังจากนั้นส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะฮะพอน้องไปถึงที่ศูนย์บุรีรำเนี่ยนะครับ
น้องไปนอนรออยู่นะไปนอนรออยู่เนี่ยคือกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้ว
ปรากฏว่าเข็นน้องเข้าไปแล้วอยู่ดีดี
เข็นกลับออกมา คุณพ่อคุณ แม่ก็ไปถามบอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเข็นออกมา ห้า นาที อ๋อ

คุณหมอจะต้องผ่าตัดแขกพิเศษสองคนก่อนเป็นคนไข้พิเศษสองคน
หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่คุณพ่อก็นั่งงงส่วนตัวน้องก็นอนเจ็บปวดทรมานแล้วแบบสาหัสเหลือเกิน
สุดท้ายข้ามไปอีกวันหนึ่งนะ ข้ามไปอีกวันหนึ่งอะจนกระทั่งน้องแบบสุดๆแล้วอะฮะ
ก็เลยต้องเข็นน้องเข้าห้องผ่าตัดไปตอนบ่ายสามเนี่ยนะฮะวันที่สามสิบเห็นไหม
หลังจากนั้นสี่โมงออกจากห้องผ่าตัดถูกส่งตัวเข้าห้องไอซียู
เสียชีวิตนะหมอบอกว่าไส้ติ่งแตกแล้วก็ติดเชื้อ
สี่มิถุนายชาปนกิจศพน้องต้นน้ำ
ทีนี้แม่เขาบอกเลยบอกว่าทำไมทำกับลูกเขาแบบนี้
คือทำไมหมอถึงแบบเอาเข้าไปแล้วเราออกมา
เขาบอกว่าถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยได้มีการผ่าตัด
ลูกเขาเนี่ยต้นน้ำไม่ตายหรอก
เขาจะได้กอดลูกเนื้อกายหยาบของลูกเลย
แต่นี่เขาต้องมานั่งกอดรูปภาพ
ซึ่งหลังจากที่แบบน้องเกิดอาการแบบปวดท้องเนี่ย
น้องเนี่ยตอนก่อนจะเสียชีวิตนะ
นอนมองหน้าแม่เหมือนกับพยายามจะบอกแม่ว่า
หนูทนไม่ไหวแล้ว แล้วน้องค่อยหลับตาแล้วก็จากไป โอ้
อันนี้คือที่แม่บอกนะฮะ ใช่ค่ะเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยนะครับ แล้วหัวอกคนเป็นแม่อะ
ทางฝั่งของน้าสาวของเด็กเนี่ยก็ออกมาบอก
บอกว่าหลานเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาล

หลังจากนั้นก็ต้องส่งตัวต่อไปที่ศูนย์บุรีรำนะฮะโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
แล้วก็ไปรักษาปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยหมอเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะหมอไม่ได้มีออกมาแถลงอะไรเลย
เขาก็เลยคล่องใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วที่สำคัญที่สุด เชื่อไหมว่า
งานศพของน้องเองเนี่ย ไม่มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ไปในงานศพน้องเลยแม้แต่คนเดียว
ช้ำใจนะ โอ้โหมันแบบขนาดไหนเนี่ย
ล่าสุดนะฮะล่าสุดเลยเนี่ยวันนี้เองนะฮะ

ทางโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะฮะ

ในฐานะที่เป็นรองผอฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์

ตามที่รับมอบหมายจากทางนายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสาร

จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าน้องต้นน้ำได้มีอาการปวดท้องน้อยขวามาหนึ่งวัน
เข้ารับการรักษาที่พุทธไทยสงฆ์

แล้วส่งต่อมาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำเนี่ยนะฮะ

วินิจฉัยว่าไส้ติ่งอักเสบเช่นเดียวกัน
โดยเซ็ตเวลาผ่าไส้ติ่งเนี่ยนะฮะเอาไว้ตอนที่วันที่เอาไว้ที่ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม

ต่อมาพบว่าอาการของน้องเปลี่ยนแปลง

ประกอบกับผู้ป่วยมีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม น้ำหนัก แปดสิบสาม
อยู่ในสภาวะของคนน้ำหนักมาก
ผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัดตอนห้าทุ่มครึ่ง
แต่ในขณะนั้นห้องผ่าตัดซึ่งมีสามห้อง
มีคนไข้รอผ่าตัดอยู่ทั้งหมดสามห้อง

และมีลำไส้เน่าแพทย์ต้องการตัดต่อลำไส้
ต้องผ่าตัดคนไข้ที่มารอก่อนหน้านี้
เป็นผู้ป่วยช่องท้องอักเสบอย่างรุนแรง
ผู้ป่วยรายที่สองผ่าตัดเสร็จประมาณตีสองวันที่สามสิบพฤษภาคม
ส่วนห้องผ่าตัดอีกห้องหนึ่งเป็นคนไข้อุบัติเหตุ
กระดูกโผล่มีแผลเปิด
อีกรายหนึ่งช่วงใกล้จะเที่ยงถึงเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะ

ต้องผ่าตัดเด็กในคัน มีสภาวะหัวใจเต้นเร็ว
แต่การประสานงานของหมออาจไม่ตรงกัน
ทำให้พนักงานเปรย์เข็นน้องต้นน้ำเข้าไปในห้องผ่าตัด
จากการประเมินของหมอไม่ทราบได้ว่าการผ่าตัดเคสก่อนหน้านี้
จะเสร็จสิ้นตอนไหนหรือจะใช้เวลานานแค่ไหน

ถ้าจะให้เด็กรออยู่ในห้องผ่าตัดอาจจะไม่ปลอดภัย
จึงแจ้งไปยังหอผู้ป่วยบอกขอส่งตัวคนไข้คือน้องต้นน้ำ

ต่อมาแพทย์เนี่ยพบว่าน้องมีอาการหายใจเร็วขึ้น
และตรวจพบว่ามีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด
ผลจากการผ่าตัดเพราะว่าไส้ติ่งนั้นแตก
การผ่าตัดเสร็จเวลาประมาณสักบ่ายสอง
ใช้เวลาในการผ่าตัด สี่สิบห้า นาที
เนื่องจากสภาพก่อนผ่าตัดนั้นมีภาวะแย่ลง

และหัวใจน้องนั้นหยุดเต้นเมื่อเวลาประมาณตีสองยี่สิบ

โรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะ
และโรงพยาบาลยอมรับว่าเรารักษาล่าช้าจริง

ทางคณะทีมแพทย์รวมถึงคณะการเยียวยา
และการให้ข้อมูลการเยี่ยมบ้านคนไข้ถือว่าล่าช้าไปมาก

เขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปขอเข้ามาผู้ปกครอง

ทางทางหมอที่ออกทางรองผอที่ออกมาแถลงเนี่ย

ในนั้นมีคนไข้ที่รออยู่แล้วสาม สามห้อง

แต่ว่าพอพอฝั่งของแม่ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เดี๋ยวหมอต้องตัดคนไข้พิเศษสองคน

คือทีนี้ในสิ่งที่คุณหมอชี้แจงมาเขาก็

คุณบอกว่ามันมีคนไข้ด่วนหมดเลย

ซึ่งตอนที่เข็นน้องต้นน้ำเข้าไปผิดคือเที่ยงคืน

ไม่รู้ว่าเคสก่อนหน้าผ่าตัดถึงกี่โมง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

ไปเที่ยงคืนเป็นเคสแม่ลูกหัวใจเต้นเร็วในท้อง

อืมเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขยี้อีก

น้ำเอ้ย เอ็งเปิดไปแล้วนะเมื่อกี้นี่
วันที่ยี่สิบเก้าบ่ายโมงน้องต้นน้ำมีอาการปวดท้องตลอดเวลา
ไปที่โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ตรวจพบว่าไส้ติ่งอักเสบ

ที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ นะครับ ค่ะ
ใช่เที่ยงคืนห้านาทีเขียนออก
เข้าไปในห้องผ่าตัดของเคสที่ต้องผ่า
คนไข้ตั้งคันที่ลูกในท้องหัวใจเต้นเร็ว
ก็เลยต้องให้น้องต้นน้ำออกไปรอที่ห้องพักก่อน
คือโคม่าแล้วอะ บ่ายสี่ออกจากห้องผ่าตัดถูกส่งเข้า ไอ ซี ยู แล้วตีหนึ่งกลางคืนของวันที่สามสิบนั่นแหละ เข้าสู่วันที่สามสิบเอ็ดน้องเสียชีวิตคำถามย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้ด้วยไอ้น้ำ ค่ะ น้องเสีย ชีวิต
ย้อนกลับไปง่ายอย่างนี้นี่จำบ่ายสามไหมนะ ย้อนกลับไปอะดูนี้เที่ยงคืน
เที่ยงคืนถึงบ่ายสามอะ กี่ชั่วโมงอะตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกเจ็ด
ชั่วโมงจะผ่าอีกสามเคสสี่เคสไม่เสร็จเหรอหรือ
หรือเราไม่ได้เป็นหมอเราอาจจะไม่รู้เขาอาจจะผ่าไม่เสร็จก็ได้เขาจะอ้าง

เขาก็ต้องชี้แจงว่าไอ้แก๊ปเวลาตรงนี้มันไปไหนแล้วทำไมถึงไม่ผ่าน้อง ห้า
สิบห้าชั่วโมงอ๋อสิบห้าชั่วโมงใช่ไม่ใช่สิบสามสิบห้าชั่วโมง สิบห้าชั่วโมง
ชั่วโมงตั้งแต่เที่ยงคืนถึงสิบห้านาฬิกาของอีกวันหนึ่ง
ชั่วโมงเต็มคือถ้าจะบอกว่าผ่าสามเคสนั้นสิบห้าชั่วโมง

ถ้าหมอคนเดียวผ่าสามคนคนละห้าชั่วโมงเป็นไปได้

เราพูดมากไปเดี๋ยวเขาออกมาด่าอีก
ถ้าสมมุติว่าเวลาไม่ได้ห้องไม่พอจริง
ส่งต่อไปโรงพยาบาลอื่นได้ไหม
น้องจะได้แบบไม่ต้องรอข้ามวันอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดมีการประสานกับอืม

เพราะมันก็น่าจะแบบเร่งด่วนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คนบอกวันนี้ สงสารน้องต้มน้ำเลยค่ะ
พี่หนุ่มอ่านข่าวมากสุดแล้ว ไม่หรอกนี่มีคนส่งไอ้นี่มานะเพจหมามา
เงินบริจาคปีละสิบล้านนะ ไม่คือหมายความว่าเขาเห็นเขาเขาเนี่ยเขา ว้ายเขาเปิดแล้วเหรอคะ
มาให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังผมยังไม่ได้ไปตามเรื่องนี้ในเพจหมามะเร็งเนี่ย
วันก่อนผมโทรไปคุยทีนึงแล้วตอนแรกบอกจะมาคุยด้วย
เที่ยงคืนส่งกลับมาบอกว่ามาไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นน่ะคือ คุยกันแล้วเล่าให้ฟังก็ได้ คือพี่โทรไปแล้ว
คือจริงเนี่ย น้องคนนี้ ชื่ออะไรวะหนูนาหรือไงเนี่ย

เปอร์เปี๊ยะการเวลาค่าฟังค่ะคุยทะลุดามาค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็โทรไปช้ากว่ากันห้านาที

หลังจากนั้นก็บอกเออมาออกเราได้ไหมนู่นนี่นั่น
เสร็จปุ๊บเขาไม่ได้เขาต้องไปขอออกของป่อเปี๊ยะ

พี่พี่ขออนุญาตแล้วกันขอคุยด้วยหน่อยไม่ต้องกลัว
มาเถอะแต่พี่อยากได้อีกฝั่งหนึ่งมาออก

เขาบอกว่าก็ก็เขาไม่อยากมาเขารู้สึกเขากลัว
พี่บอกไม่เป็นไรเราก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงออกไป

พี่ขอรถไปรับได้ไหมเขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเขาจะมาเขายินดีเขาจะมาเพราะหนึ่งในนั้นที่ผู้เสียหายคือคุณซายมาดามฟิน
คือทางมาดามฟินเนี่ยโอนเงินไปด้วยโอนเงินไปให้เขาด้วยเออแล้วปรากฏว่ามันเป็นประเด็นเกิดขึ้น
แล้วก็จะมาให้มาวันศุกร์นี่คือคุยคุยคืนวันพฤหัสนะ ให้มาวันศุกร์
แล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมจะโทรบอกป่อเปี๊ยะทีเนี้ยผมก็ถามว่าแล้วทางฝั่งป่อเปี๊ยะเนี่ย
เขาไอ้ทำเอาใครมาบ้าง อ่าผมก็ถามไปอย่างนี้นะถามดูนะเอาใครมาบ้าง อ่า
เขาบอกว่ามีทนายมานั่งด้วยคนหนึ่งอืมพี่มึงเป็นไปได้ยังไงบอกไม่ใช่มั้ง
น่าจะมีคู่กรณีมาด้วยมั้ง น้องไปเช็คมาก่อนพี่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอก อืม
ไปถามดูก่อน เขาบอกว่าคนเดียวเลยมีทนายมา เขาบอกแล้วผมก็ถามทนายเป็นใคร
บอกไม่รู้ พี่บอกอะโอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพี่โทรไปเช็คกับป่อเปี๊ยะเอง
แล้วพี่ก็ขึ้นมาถ่ายข่าวใส่ไข่เนี่ย หลังจากนั้นพอออกจากข่าวใส่ไข่
พี่จะโทรไปหาป่อเปี๊ยะว่าเออเอาใครมาปรากฏว่าท่านเสรีพิสุทธิ์โทรมา
บอกว่าเดี๋ยวจะมาวันศุกร์พี่ก็เลยต้องหยุดเคสของหนูนา
ของเคสหนูนาไปก่อนโดยที่พี่ก็ยังไม่ได้ไปบอกนะยังไม่ได้คุยนะ
แต่พี่กะว่าเออเดี๋ยวจะเอามาอัดเป็นเทปกันแล้วกันคิดแต่แต่ปรากฏตอนประมาณสักเที่ยงคืนน้องก็ส่งมาบอกว่า
ไม่มาแล้วนะเออบอกไม่มาแล้วเพราะว่าหนูเครียดหนูกลัว
พี่ก็เลยถามแล้วรายการของเวิร์คพอยต์เราไปหรือเปล่าเออไม่ไปค่ะ
ไม่ไปค่ะเพราะว่าหนูกลัวหนูเครียดแต่คำคำตอบเดียวพี่พี่มีข้อความที่เขาส่งมา เครียด
พี่เอาโอเคไม่เป็นไรถ้าพร้อมแล้วก็บอกพี่แล้วกันเนอะอ่าพี่บอกแบบนี้ วันรุ่งขึ้นวันศุกร์
นางก็ไปออก เวิร์คพอยท์ ดราม่าเกิดเลยประเด็นเกิดเลย เนี่ย ดราม่าเกิดเลยนะ ใช่
นี่คือข้อเท็จจริงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ อืม อืม ตอนแรกวันนั้นมีคนมาถามมินเหมือนกันว่าแบบเขาเขาแย่งแขกกันหรอหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งแขกกันเลย คือเป็นแบบนี้มีข้อมูลมีหลักฐานทั้งหมดยืนยันอยู่ แสดงว่าคุยเรียบร้อยแล้วแต่
แล้วจริงอยากจะคุยกับเขาด้วยเหมือนกันเพราะว่าจริงมันมีหลายอย่างที่วันนั้นมาออกแล้วเขาไม่เคลียร์ คือคือไม่ได้เคลียร์อะไรเลย
เหมือนว่าเหมือนได้ต่อประเด็นยอดยอดดราม่า มันไม่จบมันไม่จบ โอเค ต่อยอด เออ
กลายเป็นดูกลายเป็นคนดูน่าสงสารอย่างนั้นอีก แต่เขากลัวพี่ตรงนี้แหละ เขากลัวพี่ตรงนี้แหละ
คือคนเรามันก็ต้องพูด ไม่แต่เข้าใจพี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาเป็นคนรักหมา
ไม่ใช่คุณมันไม่ได้เกี่ยวคนรักหมาไม่รักหมาแต่ประเด็นมันคือว่า เออมันต้องชัดเจนไงคือคุณยังไงคุณคุณกล้าทำคุณต้องกล้ารับ ชัดเจน
ใช่ไหมเออคุณเปิดบริจาคคุณเอาเงินไปซื้อรถจริงไหมคุณเอาหลักฐานมาดิเออคุณต้องเปิดมาดิว่าคุณเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
อย่างเงี้ยหรือว่าแบบอะไรเงินบริจาคอะคือไอ้เนี้ยคือมันมันมีโอกาสที่คนอื่นเขาจะไปไปไปแจ้งความคุณได้นะ ถูกป่ะเพราะคุณเอาไปใช้ ผิด ประโยชน์ อะผิดผิดจุดประสงค์อะ อะไรแบบเนี้ย ค่ะ ใช่ผิดผิดจุดประสงค์อืม
แต่สุดท้ายมัน คือคือถ้าถ้าถ้าออกมาเป็นแบบนี้ ไม่มีประโยชน์ ความชัดเจนมันไม่เกิดไง
แต่สุดท้ายนะเรื่องนี้เดี๋ยวเขาไปไล่กันเองแล้วล่าสุดเนี่ยมีคนติดต่อผมมาแล้วนะว่า
จะขอพูดใช่ไหมอยาก เออมีมีเลอะเยอะเลยอะ
หมายถึงผู้เสียหายเหรอคะ ใช่ เยอะมากเยอะมาก ต้องเยอะแหละเคสนี้เยอะมากเพราะ ดูจาก
เงินยอดบริจาค สิบล้านอะ เยอะมากเยอะมาก อะรอติดตาม ค่ะ งั้นปิดเบรกแป๊บนึง ใช่ค่ะ ปิดเลยเหรอ ปิด
ต้องส่งคุณมิ้นไปอยู่กับคุณอุ๋ยละ ไปแล้วเหรอ อ้าวแล้วเราอุ๋ยคำอะ พี่อุ๋ยรออยู่ อยู่เขารออยู่ประตูหนึ่งข้างล่างเนี่ย
หนูไม่ต้องลงไปหาเขาเนี่ย ไม่ต้องไปหรอกให้

อุ๋ยก็ทำได้ พี่อุ๋ย
แม่มดเนี่ยทำทุกคนยุ่งหมดเลยวันนี้ เอาเอา ว่าแดนวิน

เดี๋ยวนี้รายการก็ทำกันอย่างนี้แล้วเหรอ รายการ
ทำกันเยอะ คือสิบนี่มานั่งก่อนสิบห้านาทีเสร็จปุ๊บเหลืออีกสิบห้านาที

อ่านสิบห้านาที ใช่ครับ นะคะอะปิดเบรกก่อนค่ะ เออเดี๋ยวมาต่อ เหรอ เคที่ดอไวตามินซีเดย์ครีม

วันศุกร์ครับแต่ตรวจเรียบร้อยแล้วครับผม เหรอ
ตอนไปเติมน้ำมันขึ้นสองขีดเติมไปห้าร้อย ไม่มีฮะ คุณไม่ติดนะ
ไม่มีนะชัวร์นะ โอเคผมกลัวเลย ชัวร์ เพราะว่าพี่หนุ่มกลัวอยู่แล้ว
ผมเซฟให้อยู่แล้ว ไม่ ต้องห่วงนะครับผม มาถึง เรื่องราวน้องโอเค ขอบคุณครับอะ เชิญ
บิลกิ้นน้องพีพีบ้างดีกว่าครับผมนะฮะเพราะว่าตอนนี้งานเข้าฮะ
ก็เลยส่งกำลังใจไปถึงน้องบิลกิ้นกับน้องพีพีลูกรักของพี่หนุ่ม
นะครับผมในค่ายของปารินามิวสิกรู้จักไหมฮะ ไม่ไม่รู้จัก รู้จัก แต่ปรินา
ท่านอะไรนะ ปวีณาไกรคุป ไกรคุป อ๋ออันนี้คือปรินามมิวสิก
ได้แสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสมฮะกับน้องบิลกินพุทธิพงษ์และน้องพีพีกฤษฏ์นะครับ
โดยเริ่มจากได้แชร์โพสต์นะฮะที่ศิลปินคู่จิ้นคู่นี้เนี่ย
ต่อมาเนี่ยก็มีการพาดพิงไปถึงเรื่องของเพศสภาพด้วยฮะส่งผลให้แฟนคลับเกิดความไม่สบายใจ
จนเกิดแฮชแท็กนะครับแบน gym and swim นะครับผมพุ่งติดเทรนด์ใน Twitter
ล่าสุดครับพี่หวานเจี๊ยบฮะได้ออกมาส่งกำลังใจถึงน้องพีพีแล้วก็น้องบิลกินนะครับ
ไอจีส่วนตัวในฐานะผู้ช่วยดูแลงานแสดงโดยระบุข้อความว่า
ยินดีกับทุกความสำเร็จของทั้งน้องทั้งสองคนนะคะพี่จะเป็นส่วนเล็กๆของคนเบื้องหลังที่จะอยู่ดูแลและ
ซัพพอร์ตน้องเสมอ รักด้านชมพู่อารยาก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจนั่นเอง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่หวานเจี๊ยบก็ดูคิวให้น้องพีพีด้วย

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ เสียดายที่อยากต่ออีกสักชั่วโมง
ใช่พี่ก็อยากต่อชั่วโมงนึงเพราะวันนี้มา

นี่ขนาดมดดำไม่มาแล้วยังพูด

เพราะนางจะไม่ค่อยฟังแล้วพวกนี้นางอะไรที่นางไม่

พรุ่งนี้นะคะห้าโมงสี่สิบห้าค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ครับผม สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา